พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์คนหัวร้อนบนสะพานตากศิลป
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะขับรถไปนะคะหลังจากนั้น
เขาบอกว่าช่วงเวลานั้นรถมันก็ติดรถเบนท์ขอแทรกก่อน
เธอก็ให้ตามมารยาทนะคะแต่ช่วงเวลาที่รถเบนซ์แทรกเข้ามา
มีรถอีกคันหนึ่งสีขาวแทรกตามมาเลยค่ะเธอบอกว่าแบบนี้มันเสียมารยาทมาก
เธอก็เลยบีบแตร่แป้นไปผู้ชายคนนี้ค่ะ
ที่ขับรถสีขาวเดินลงมาจากรถเลยมาเคาะกระจกรถเธอ
และ ส่งสัญญาณอะไรบางอย่างลักษณะเป็นคำด่าค่ะ
วิ อะไรอะ คืออะไร
ล็อกรถ ล็อกแหละ

ยาอ่อนอยู่ดีก็มาปาดหน้าเป็นก็ไม่รู้ เออ มาปาดหน้ากูก็มาทำสันดานเสีย
พ่อหนุ่มผมยาว

เนี่ยค่ะแล้วหลังจากนั้นก็จอดแบบนี้เลย
เพราะว่าฝ่ายหญิงเขาเห็นว่ามันเสียมารยาทเขาก็เลยบีบแต่ไปไงแป้น

ก็เนี่ยอารมณ์ขึ้นเลยนะคะเดินลงมาจากรถ

ไปฝากนิ้วกลางไว้ด้วยหนึ่งนิ้ว
คลิปนี้นะคะผู้หญิงเขาเอามาโพสต์ไว้ค่ะ

ส่วนอีกหนึ่งกล้องก็คือกล้องจากเพื่อนที่เขาถ่ายเนี่ยนะครับ
บันทึกอีกเหตุการณ์ก็คือเกิดขึ้นที่บริเวณข้างประตูคนขับ
แล้วเขาก็บอกว่ามันเกิดขึ้นที่สะพานตากศิลป

แทรกเข้ามาก่อนเธอก็ให้ตามมารยาทแต่ช่วงเวลานั้นค่ะ
หนุ่มผมยาวนี่แหละขับรถสีขาว
แทรกมาแบบกระชั้นชิดเธอบอกว่าเบรกจนเกือบชนเลย
ก็เลยบีบแต่เตือนไปสักนิดนึงนะคะ
หลังจากนั้นตามคลิปเลยค่ะลงมาด่ากันนะคะ
หลังเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะเธอไปแจ้งความกับตำรวจสนสำเรย์แล้วนะคะ
ให้ดำเนินคดีกับหนุ่มผมยาวรายนี้
ในข้อหาข่มขู่คุกคาม
เบื้องต้นตำรวจทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วด้วยนะ
เพราะว่าเช็คจากทะเบียนมันก็เช็คได้ขึ้นมาปุ๊บเลยนะคะ
บอกว่าเป็นนักดนตรีอิสระที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง

นักดนตรีต้องใจเย็นนิดนึง นะครับใจเย็นนะ